นิดนึงอะค่ะเพราะว่ามีลูกเขยไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าแม่ยายหายตัวไปจากบ้านเป็นเดือนค่ะพี่อุ๋ย
สุดท้ายมาพบว่ากลายเป็นศพไปแล้ว
สภาพศพคือเหมือนกับถูกท่อทับเอาไว้ ครับ

แล้วคนที่เขาสงสัยว่าเป็นผู้ก่อเหตุก็คือพ่อเลี้ยง

แต่ไม่แน่ใจว่าหลักฐานยังไม่ชัดหรือยังไง
แล้วคดีมันยังไม่มีความคืบหน้านะคะ
นายพงศักดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนที่ไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
เล่าให้ฟังว่านางสมจิตรุจิศักดิ์อายุหกสิบเป็นแม่ยาย
หายออกจากบ้านในพื้นที่ปากช่องนครราชศรีมา
สุดท้ายเนี่ยผ่านไปตั้งหลายผ่านไปเป็นเดือน

ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะเขาสงสัยในเอสามีใหม่ของผู้เสียชีวิตนะคะก็เป็นเหมือนพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นผู้ก่อเหตุหรือเปล่า ยี่สิบสี่ธันวาคมมีพยานได้ยินเสียงผู้เสียชีวิตกับในเอทะเลาะกัน ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะหายตัวไปแล้วก็ถูกพบเป็นศพ ในเอบอกว่าผู้เสียชีวิตออกจากบ้านไปแล้ว ครับ
ไปสามวันพยายามจะติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้

ปลายเดือนมกราคมในเอบอกกับเพื่อนที่ทำงานว่า
เจอแล้วเจอแล้วที่โรงพยาบาลปากช่องนานา

ไม่เห็นมีชื่อนางสมจิตไปรักษาเลย

เจ้าหน้าที่นำตัวในเอมาสอบปากคำแล้วนะคะ

บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้นางสมจิต

ที่ไปโรงพยาบาลไปเอายารักษาโรคเกาต์
ที่ไปขอเอกสารการรักษาของนางสมจิต

ไม่ได้ไปโรงพยาบาลคือพูดจากลับไปกลับมา

มีชาวบ้านไปพบศพนางสมจิต
อยู่ในหลุมเป็นเหมือนกับท่อระบายน้ำ

ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่นำในเอมาสอบปากคำใหม่ได้ไหม
เพราะสิ่งที่เขาพูดมันกลับไปกลับมาแล้วมีพิรุธตั้งหลายอย่าง
ถ้าสอบปากคำแล้วในเอไม่ใช่ผู้ก่อเหตุจริง
ก็จะยอมรับนะว่าไม่ใช่ในเอ

ผู้ก่อเหตุคือใครก็อยากจะให้ตำรวจหาคำตอบให้หน่อย
ตอนที่ไปไปควบคุมเนี่ยก็ พบว่า พ่อเลี้ยงเนี่ยมีการเสพเสพยาเสพติด

ช่วงช่วงบ่ายก็พบศพแม่
ซึ่งศพแม่ห่างไปจากบ้านที่เกิดเหตุไม่ไกลมาก
แต่สภาพศพคืออยู่ในอยู่ในหลุมถูกถูกท่อระบายน้ำเนี่ยทับร่างไว้
ทางแพทย์ก็แจ้งมาว่าสภาพศพมันเสียหายมาก

สภาพภายในเนี่ยไม่มีอะไรเสียหายจนถึงขั้นต้องเสียชีวิตเลยนะ
ตอนนั้นก็คือว่าถ้าเกิดถูกท่อทับหรือว่าอะไรอย่างนี้
คือมันจะต้องมีอะไรแตกหักในในในในร่างกาย
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของศพของผู้เสียชีวิตกันหน่อย
มันก็จะเป็นหลักฐานทางคดีด้วยนะคะ
ว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับนางสมจิตรุจิศักดิ์อายุหกสิบปีท่านนี้
คือชาวบ้านเนี่ยไปเจอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปีนี้
อยู่ท้ายหมู่บ้านปังอโศกที่ปักช่องนครราชศรีมา
อยู่ห่างจากบ้านนางสมจิตเองแค่ร้อยเมตรนะคะ
สภาพศพก็คือใส่เสื้อแขนยาวสีแดง
ศพอยู่ในหลุมฝังท่อระบายน้ำลึกเม็ดนิด
แต่ว่าร่างกายหรือสภาพศพคือแห้งแล้ว
ส่วนศีรษะมุดอยู่ในท่อระบายน้ำ
ส่วนขาเนี่ยขวางอยู่น่องกับต้นขาติดเหมือน
อธิบายยังไงดีคะเหมือนชันเข่าอะค่ะใช้คำนี้ดีกว่า

แต่ขาซ้ายเหยียดอยู่นะคะมือซ้ายถือไม้งามที่ทำเป็นไม้เท้าอะค่ะ
คือด้วยความที่ว่าขาของนางสมจิตไม่ค่อยมีแรง
เวลาเดินจะต้องถือไม้เท้าด้วย และท่อระบายน้ำทับร่างอยู่ ครับ
เนี่ยสภาพศพเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นกับเธอคะ
มีบัตรประชาชนมีสำเนาบัตรประชาชนมีสมุดธนาคารอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
แต่ด้วยความที่สภาพศพตอนเจอแห้งกรังแล้วไม่เห็นร่องรอยบาดแผล
ไม่เห็นร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยนะคะ
ตัวลูกเขยก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
หลังตำรวจไปตรวจสอบก็บอกกับครอบครัวว่า
สงสัยว่านางสมจิตใช้ไม้เท้าค้ำยัน จับรั้วเดินไปตามถนนแล้วคงพลัดตกลงไปเอง

คือถ้าตกไปเองจริงเขาสงสัยตรงนี้ค่ะ
แล้วทำไมศีรษะไม่อยู่ในท่อและไม่ถูกท่อทับ
และที่สำคัญคือไม่ควรจะจับรั้วเดิน
จะจับรั้วเดินได้ยังไงเพราะเป็นรั้วลวดหนาม
จะไปจับรั้วรวดหนามเดินด้วยนะ
รั้วรวดหนามแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
จะไปจับรั้วรวดหนามใช้ไม้เท้าเดินไปเองแล้วตกลงไปในท่อ

มันก็หมินเมจะตกมากนะถ้าคุณจะไปเดินเลาะทั้งนั้นนะ

ใช่แล้วสภาพด้วยความและส่วนของศีรษะส่วนของแขนขาอะไรแบบนี้ค่ะ

อ้าวทีนี้เลยเป็นปริศนาเลยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับ เราถามลูกของ ผู้ตายนะครับ
บอกว่าแม่เนี่ยเคยอยู่กินกับสามีเก่าชื่อศักดิ์ชาญนะ

มีลูกด้วยกันสี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสอง
เมื่อสิบกว่าปีก่อนแม่ก็เลิกกับศักดิ์ชาญนะ
แล้วก็มาอยู่กินกับในเอคนนี้

ซึ่งเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน

ลูกของผู้ตายให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตั้งแต่แม่มาอยู่กินกับในเอเนี่ย

เพราะในเอชอบทำร้ายแม่
แต่ก็ถือว่าแม่ตัดสินใจแล้ว

แต่พออยู่ด้วยกันไปมันมีการทะเลาะกันรุนแรงมากขึ้นทำร้ายกันมากขึ้น
แม่เคยจับได้ว่าในเอมีผู้หญิงคนอื่น
แม่ก็หนีไปอยู่ที่บ้านหลังปัจจุบันนี้แหละ
ก่อนจะหายตัวไปแล้วก็พบว่าเสียชีวิต
จากการตรวจสอบไทม์ไลน์การหายตัวไปของนางสมจิตนะครับ
ธันวาคมปีหกสี่เนี่ย
นางสมจิตกับนายเอ นะทะเลาะกัน
แล้วก็หายตัวไปกลางดึก
ต่อมายี่สิบแปดธัน
วาคมหกสี่ลูกเห็นว่าเอ๊ะแม่หายเงียบไปไหนตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาคมหายไปสี่
วันเนี่ยผิดปกติมาก มาหาที่บ้านประตูบ้านล็อกจากข้างใน ก็
หาทางเปิดประตูเข้าไปพอเปิดเข้าไปไม่เจอตัวแม่ไปแจ้งความ
หายที่สพกลางดงที่โคราชนะครับไปถามในเอสามีใหม่ของแม่
แม่บอกก็ไม่นายเอก็บอกไม่เห็นเหมือนกันไม่เจอเหมือนกัน ลูก
ก็ออกตามหานะหาตามบ้านญาติตามสถานที่ต่างก็ไม่เจอแม่จน
มกราคมหกห้า ตอน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาที ไปได้หลักฐานกล้องวงจรปิดจับ
ภาพในเอสามีใหม่ของแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อ
รักษาโรคเกาะ นี่ตรงนี้นะฮะ ตอนที่ลูกเขาไปถามว่าแม่ก็ไป
เขาบอกเขาก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่เจอเหมือนกัน ทั้งทั้งที่ ค่ะ
เป็นสามีภรรยากัน แต่ไปหาหมอโรคเกาไม่เท่าไหร่เนี่ยนะฮะไอ้ตรง
นี้ก็แล้วแต่หาหมอโรคเกาะอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมก็เป็นสิทธิ
ของเขาแต่ลูกบอกว่าวันนั้นน่ะ ในเอเนี่ยไปทำเรื่องเบิกเงิน
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของนางสมจิตของแม่เขาด้วย แต่ไม่ยอม
ใช้ชื่อตัวเองแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะ ใช้ชื่อ สามีเก่า ก็คือนาย
ศักดิ์ชาญเกิดคุณ ในการแจ้งทำเรื่อง
จนยี่สิบห้ามกราคมหกห้าลูกหลานของนางสมจิตได้ส่งคลิปกล้องวงจร
ปิดในหมู่บ้านในวันที่แม่หายตัวไปกับคลิปที่โรงพยาบาลส่ง
ให้ตำรวจ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกห้า ก็
มีชาวบ้านไปเจอศพนางสมจิตอยู่ข้างทางท้ายหมู่บ้านปาง
โศก ในลักษณะ ถูกท่อทับไว้ อ่านี่นะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้น ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูภาพนี้กันนิดนึงเป็นภาพจากกล้องวง
จรปิด เที่ยงคืนครึ่งยี่สิบห้าธันวาคมภาพนี้ค่ะนี่คือนางสมจิต ครับ
นะคะ ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อที่เขาเดินขากระเพกกระเพก
ใช่เดินออกจากบ้านมานี่ค่ะค่อยเดินไปเรื่อย เดินเลาะริม
ทางไปเนี่ย อืม หกโมงเช้าของวันเดียวกันจะเห็น ในเอ เดินสะพายกระเป๋า
นี่นะคะ ถืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ ครับ อืม
แล้วก็ขี่กลับเข้าไปในบ้านของนางสมจิตผู้เสียชีวิต อืม
ทีมข่าวก็เลยต้องไปถามในเอเพราะคนสงสัยในเอใช่ไหม เออ
พื่อความเป็นธรรมก็ต้องไปถามเขาด้วย ในเอบอกว่าโอ๊ยไม่เกี่ยวเลย
ไม่ได้ไปฆ่านางสมจิตเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายเลยด้วย
อยู่กินกันมาตั้งสิบสองปี ผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะ
มีปัญหากันบ้างอะไรบ้างแต่ก็อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีอะ ครับ
คือเขาบอกว่านางสมจิตเนี่ยค่ะป่วยเป็นซึมเศร้านะคะ อืม
แล้วชอบคิดว่าในเอจะไปมีผู้หญิงคนใหม่ ยี่สิบสี่ธันวาคมทะเลาะกัน อืม
เรื่องที่มีผู้หญิงมาขอยืมเงินแล้วในเอก็ให้เขายืม
ตัวนางสมจิตก็เลยคิดว่าผู้หญิงที่มายืมเงินเป็นเมียน้อย อืม
เลยทะเลาะกัน แล้วก็เขายอมรับนะคะว่าตบหน้านางสมจิตไป
ตบไปสองที แต่สุดท้ายก็ให้เงินไปสองพัน โอ้โห อืม
หลังจากนั้นก็กลับไปบ้านอีกหลังนึงปล่อยนางสมจิตอยู่บ้านคนเดียว
เพราะทะเลาะกันขี้เกียจอยู่ด้วยกันแหละมั้ง วันนั้นยี่สิบสี่ธันวาคม
ใช่แปดโมงเช้าก็มาหานางสมจิตที่บ้านแต่ไม่เจอค่ะ ก็คิดว่าสงสัยไปหาลูก
ที่อำเภอกลางดงละมั้ง มารู้อีกทีว่าอ้าวภรรยาหายไป
นิ่งนอนใจนะไม่ได้เฉยเมยไม่ได้อะไรนะ
ในเอบอกผมก็ตามหาตลอด ก็คือยี่สิบสี่ธันวาคมที่ว่าเขาตบกันไปสองทีใช่ไหม
ค่ะส่วนกล้องวงจรปิดที่เห็นเห็นคุณสมจิตเขาเดินไปเนี่ย
ก็คือคืนยี่สิบสี่อะแหละมันเที่ยงคืนครึ่งยี่สิบห้าไงมันเข้าสู่วันที่ยี่สิบห้า
แล้วก็จะมีภาพในเอตอนเช้าอีกวันหนึ่ง ที่ว่าเดินถือของอะไร ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งซึ่งนายเอเขาบอกเขาก็ไม่รู้เพราะเขามาที่บ้านแล้วเขาไม่เจอ อ๋อ ใช่
นี่ค่ะแต่เขาบอกเวลาไม่ตรงกับภาพในกล้องวงจรปิดนะพี่อุ๋ย
เวลาที่เดินถือกระเป๋าใช่ค่ะเขาบอกว่าเขากลับไปหาภรรยาตอนแปดโมงเช้า
แต่เวลาในภาพมันยังแบบเหมือนเช้ามืดแบบยังมืดอยู่อะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาปฏิเสธนะคะ
ทีนี้ค่ะเดือนมกราคมปีนี้เขาถึงมารู้ว่าภรรยาเขาเสียชีวิต
เขาก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตได้ยังไงหรือใครเป็นคนทำ
ตอนแรกคิดว่าภรรยาฆ่าตัวตายด้วยซ้ำเพราะว่าภรรยารักเขามาก
แล้วก็เป็นซึมเศร้าเข้าใจผิดด้วยว่าเขามีเมียน้อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าภรรยา
ส่วนเรื่องที่ไปติดต่อที่โรงพยาบาลก็คือไปขอใบรับรองการรักษาของภรรยา
หวังดีอยากจะเช็คว่าตอนที่หาตัวภรรยาไม่เจอภรรยาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเขาไปตามหาภรรยา
ส่วนภาพในกล้องวงจรปิดคืนที่ภรรยาหายตัวไปที่เห็นว่าเขายืนเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
คุณผู้ชมดูภาพอะค่ะ
เขาบอกว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
จำเวลาที่แม่นยำไม่ได้จำรายละเอียดไม่ได้

ก็มันก็สักพักนึงแล้วก็เลยให้ข้อมูลแบบไม่ได้ชัดเจนมากนัก

เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขาตบหน้าภรรยาทิ้งเงินไว้ให้สองพันห้าแล้วเขาก็ออกจากบ้านไป

กลับมาอีกทีตรงนี้ไม่เจอแล้ว

คือวันนั้นผม ก็ทะเลาะกับแกคือแกแกหึงอะ

เออผมก็เลยไป

ตบหน้าว่าทำไมเธอเท้าผมจะเรียกแกเถาว่าทำไมทำตัวอย่างนี้

ผมรับประกันได้เลยว่าผมเนี่ย สอบประวัติได้เลยว่าเออผมไม่มีอยู่แล้วครับกับลูกกับเมีย
ไอ้นี่มันอาจจะอุบัติเหตุหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะก็อยู่ที่ว่าตำรวจเขาจะเออสืบสวนเอาเองว่าเออแบบไหนแบบไหนแค่นั้นเอง

นี่สิงหาลูกก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านทางเพจสายใหม่ต้องรอดอีกทีหนึ่ง
ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะครับ